ไปที่ปราจีนบุรีนะครับเกิดอุบัติเหตุครับเป็นรถพ่วงบรรทุกไม้
ไม้เนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆกับไม้รั่วครับคุณขวัญคุณผู้ชมครับ
น้ำหนักเนี่ยประมาณ สี่สิบ ตัน
ตันนี่ก็ สี่หมื่น กิโลกรัมครับ แล้วปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้น

ตรงจุดนั้นเป็นถนนและเป็นแยกไฟแดง
คือพอรถเอียงพลิกตะแคงแบบนี้ปั๊บไม้เทกองมาบนถนน
เห็นรถติดไหมครับ โอ้ระเนระนาดเลยเนี่ยดูดิ
ยาวเหยียดไปนู่น โชคยังดีว่าไม่มีใครบาดเจ็บนะฮะ อืม
โอ้โห เหตุการณ์นี้รอดราวปาฏิหาริย์เพราะดูสิครับกระจกหน้ารถนี่ก็คือแตกทั้งแถบเลยนะ ฮะ ค่ะ
แล้วดูเศษไม้สิครับเนี่ยไม้แท่งๆแบบนี้พิกัดจุดเกิดเหตุครับ
บริเวณนี้คือบ้านคลองรังอยู่ในพื้นที่ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์ที่ปราจีนบุรี
และอย่างที่บอกว่าเป็นลักษณะเหมือนแยกไฟแดงพอมันเกิดเหตุการณ์ตรงแยกปั๊บ
รถติดยาวถึงนู่นเลยฮะคุณผู้ชม ปลายแถวอยู่ไหนมองไม่ไม่เห็นเลยฮะ โอ้
คนขับเขาบอกว่าแบบนี้ครับคือเขาเนี่ยขับรถมาเสร็จแล้วปรากฏว่า
คืออาจจะด้วยว่าถนนลื่นเขาอ้างว่าถนนลื่นนะครับ
พอเหยียบเบรกปั๊บเนี่ยตัวลูกพ่วงเนี่ยมันมากระแทกตัวแม่
ก็เลยมีการเอียงพลิกตะแคงแล้วไม้ก็ร่วงเทกองลงมาบนถนนแบบนี้

ประมาณสักหกโมงกว่าๆเห็นไหมครับคุณขวัญคุณผู้ ชมพระท่านบิณฑบาตกำลังจะกลับวัดต้องเดินตัดมาอีกทางหนึ่งเพราะว่าตรง นี้มีแต่กองไม้ระเนระนาดไปหมดเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบแล้วนะครับเดี๋ยวคงจะต้องตรวจสอบหาสาเหตุเพิ่มเติมแล้วก็เร่งเคลียร์ผิวทางการจราจรเพื่อ อ๋อค่ะ
เปิดให้รถเนี่ยสามารถวิ่งได้ไม่อย่างนั้นติดหนักแน่นอนอ้าวระมัดระวังด้วยนะครับ